เป็นการขอความเป็นธรรมจากโชเฟอร์แท็กซี่นะคะ
เพราะว่าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยขับไปส่งผู้โดยสาร
ใช่ผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยวที่โรงแรมแถวราชเทวี
แต่ทีนี้เขามองไม่เห็นว่ามันมีหมาอยู่ตรงนั้น
โชเฟอร์เลี้ยวไปก็เลยไปทับหมา
แล้วกลายเป็นว่าจากเรื่องทับหมามันบานปลายค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนมาแล้วเหมือนกับมาด่าทอโชเฟอร์จับล็อกแขนนะ
แล้วก็ตบด้วยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยละกันค่ะ
โอ้วผมไม่เห็นนะพี่

นี่หนึ่งคน เรื่องทำร้ายมันอีกเรื่องหนึ่ง

ครับ มึงใจเย็นได้ไหมเนี่ยฮะ

เรารู้เรื่องไหม อะ เอาบัตรมา โอเคโอเคเอาพี่พูดกับผมโอเค โอเคพี่อย่าล็อก

เห็นหมาตรงนั้นพอเลี้ยวมาก็เลยทับแล้วหมามันก็ร้องเอ๊ะอย่างเงี้ย

แล้วคนข้างนอกเขาบอกว่าก็ตะโกนอยู่ไม่ได้ยินเหรอไง

คลิปนี้ค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามา โพสต์ ผมไม่เห็นนะพี่
คนรักหมาปล่อยหมาเลี้ยงหมาบนถนน

คนขับรถแท็กซี่ชนหมาโดนรุมด่าทอ
อ้างว่าแท็กซี่พูดจานักเลงอยากตบปากคนขับแท็กซี่
แล้วก็เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมตบเลยพี่ตบเลยพี่

แล้วหลังจากนั้นก็มีการไปรุมทำร้ายคนขับแท็กซี่

ใช่ค่ะตำรวจมานะฝั่งกลุ่มคนรักหมาบอกว่าไง
บอกว่า โชเฟอร์ น่ะเมาแล้วขับ รถ ผม ขี่เข้า
ตำรวจไม่ได้เก็บหลักฐานบัตรประชาชนฝั่งคนที่ทำร้ายแท็กซี่
แล้วก็เอา ตัว แท็กซี่เนี่ยไป ที่สอนอไปตรวจแอลกอฮอล์ซินะ มีคน บอกว่าผม มีคนบอกว่าผมเมาใช่ไหม คุณจะพาผมไ
คุณผู้ชมผลออกมาเท่ากับศูนย์คือไม่ได้เมาไง
แล้วเพจก็เขียนเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าพรบคุ้มครองหมามีควรใช้กฎหมายจัดการ
ถ้ามีการยั่วยุเนี่ยแจ้งหมินประมาทได้นะอย่าใช้ความรุนแรง

ข่าวเที่ยงของเราโทรหาข้อมูลเพิ่มเติมกับคนขับแท็กซี่เลย
อยากฟังจากปากของคุณทรงชัยแซ่ตั้น
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานผมไปส่งผู้โดยสารชาวต่างชาติ

ตอนที่จะเลี้ยวขวาไปผมมองไม่เห็นจริง

คือมันมืดแล้วหมามันนอนอยู่มันนอนอยู่ที่พื้น

ใช่ค่ะคือเห็นแล้วแหละว่ากลุ่มนั้นเขาวิ่งมาที่รถผม
แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นเหตุการณ์แบบที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูอะค่ะ
ตัวของนายทรงชัยโชเฟอร์เนี่ยเขาบอกว่า
ผมไม่ได้อยากมีเรื่องนะแต่ผมโดนด่า
แล้วฝั่งนั้นเขามาหาบอกว่าเขาอยากจะตบผม
ผมก็เลยพูดกลับไปว่าตบเลยพี่ตบเลย

มันไม่เห็นครับไม่เห็นถ้าเห็นผมก็ไม่ชนหรอกครับ
จะไปชนมันทำไมผมไม่ได้มีความแค้นอะไรกับหมามัน
ที่โดนหนักๆเลยนะสองทีมีคนลบผมมีคนลบผมสองคน
แล้วสองคนอะก็คือใส่เลยคนละหมัด
แรงมากครับผมหนักก็คือสองทีเลย
โดนหน้ากับโดนหัวครับ
ไอ้พวกกะเลกะลาดอย่างเงี้ยให้ผมลงไปกราบมัน
ถ้าผมก้มกราบมันผมก็ไม่โดนตีนแต่ผมทำไม่ได้น้อง
มันพวกกะลีกะลาดพวกสัมภเวสีเราต้อง

พี่โชเฟอร์เขาไม่ยอมฮะตอนนั้นโอ้โหจะให้ก้มกราบเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับ
และอีกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุโชเฟอร์เขาไม่เห็นนะ
แล้วมีคนมาล็อกสองคนสองคนมาล็อก แล้วก็ตบแล้วก็ต่อย
ชกอีกสอง ใช่ค่ะคือหนักที่โดนไปอะโดนไปสอง
อย่างที่โชเฟอร์บอกแต่ว่าอย่างหนึ่งที่โชเฟอร์ติดใจ
เอาในเมื่อตำรวจมาแล้วหลังจากนั้นน่ะแล้วทำไมตำรวจไม่เห็นขอบัตรประชาชน
ฝั่งที่มารุมผมเลยผมบอกไปแล้วไง
ว่าเดี๋ยวผมอาจจะแจ้งความดำเนินคดีไอ้คนที่มาทำร้ายผม
เขาทำร้ายร่างกายนะ ใช่คือตัวโชเฟอร์เองเนี่ย
ก็ไม่มั่นใจไงคะว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
เอาจริงบอกกับนักข่าวนะผมคนหาเช้ากินค่ำไง
ก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาร้องผ่านทางเพจ
คุณผู้ชมเรื่องนี้อย่าเพิ่งตัดสินนะ
เพราะว่าตอนนี้เราฟังจากทางฝั่งโชเฟอร์แล้ว
เดี๋ยวต้องไปติดต่อทางฝั่งนั้นก่อน
ฝั่งกลุ่มคนที่บอกว่ารักหมาแล้วก็มาทำร้ายทางโชเฟอร์เนี่ย
เราก็อยากฟังความอีกมุมหนึ่งของฝั่งนั้นเหมือนกัน
ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเรื่องหมาถูกรถชนรถทับ

หรือว่าโหดร้ายเกินจะทับหมานะฮะมันก็มีกฎหมายไง

ก็มีกฎหมายทารุณกรรมสัตว์อะไรอย่างนี้
แต่ว่าข้อหาทำร้ายร่างกายมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ